คุณผู้ชมต้องดูปฏิบัติการนี้ คือมีรถหรูจากอังกฤษนะ อืม
ถูกส่งมานี่ครั บ ไม่ได้ถูกมา ส่งมาแค่นี้นะ โอ้โ ฮ ค่ะ ค่ะ
ส่งมา ยี่สิบหก คัน นะครับส่งมา ยี่สิบหก คัน ค่ะ
เอามาขายในประเทศไทยมูลค่าเขาบอกกว่าสามร้อยล้านบาท
ประสานงานผ่านสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยส่งเรื่องขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ไทยนะครับ
ให้ติดตามคดีโจรกรรมรถหรูจากอังกฤษมาขาย คือที่มาทั้งหมดเลยนะ อื มค่ะ
มาทั้งหมดในสามสิบห้าคัน มายังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง โอ้โห
ดี เอส ไอ รับว่าเป็นคดีพิเศษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ร่วมกับตำรวจนครบาลลอนดอนครับ
สืบสวนสอบสวนภายใต้ชื่อปฏิบัติการไทเทเนียมนั่น จากการเจาะข้อมูลของแก๊งโจรกรรมรถข้ามชาตินะครับ
ทำให้ทราบว่า รถทั้ง สามสิบห้า คันนั้นเนี่ยที่ถูกโจรกรรมมาจากประเทศอังกฤษ
ส่งมายังไงล่ะเอออยากรู้ไหมครับคุณผู้ชมอยากรู้ไหมฮะ
เขาเอาขึ้นเครื่องบินมาแล้วมาลงที่สิงคโปร์ก่อน
จากนั้นก็นำลงเรือเข้ามายังประเทศไทยครับ
นับมาจนถึงมีนาคม สองพันหกสิบ อะ มีการสำแดงหลักฐานว่าเป็นรถมือหนึ่ง
และปลอมแปลงเอกสารนำเข้าทั้งหมดครับตบตาเจ้าหน้าที่ศุลกากร ค่ะ
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า โอ้โฮ รถแต่ละคัน
รถทั้งสามสิบห้าคันมีผู้ครอบครองแล้วยี่สิบหกคันอย่างที่ผมนำเรียน

ซื้อ บางคนไม่รู้เลยจริงว่ารถถูกขโมยมานะครับ
ขณะนี้ตามรถคืนมาได้แล้วนะครับยี่สิบหกคันที่ผมบอกอะ
เหลืออีกเก้าเจ้าของยังไม่ยอม
คือเจ้าของยังเชื่ออยู่ว่าตัวเองซื้อมือหนึ่งอะ
ผู้ซื้อรถทุกคนนะครับคุณผู้ชมคดีแบบนี้ต้องคืนรถฮะ
แล้วคุณต้องไปฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทรถเอาเอง
ถ้าใครไม่คืนโดนข้อหารับซื้อของโจรครับ

ดำเนินคดีกับบริษัทที่นำรถกลุ่มนี้เข้ามา
ในข้อหาสำแดงภาษีนำเข้าอันเป็นเท็จ
และนำเข้ารถที่ถูกโจรกรรมเข้ามาขายในประเทศไทยครับ